สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
ที่เก่าเวลาเดิมที่เพิ่มเติมคือความคิดถึง

น่ารักขนาดไหนความน่ารักของหนุ่มสาวคู่นี้นะครับ
ผมว่าเห็นแล้วต้องอิจฉา
น่ารักยังไงเชิญชมได้เลยครับ
นี่ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าแรงจูงใจในการออกกำลังกาย
จะหวานกันไปแล้วมั้งครับคุณพี่
ดูสิครับดูสิครับจะออกท่าไหนก็ดูหวานไปหมด

ซื้อเครื่องออกกำลังกายไปเล่นที่บ้านกันดีกว่า
พอเขาเห็นแล้วรับไม่ได้หวานหวานฮะ

ป่วยเป็นโรคต่างมากมาย
เจ้ายุงตัวนี้ล่ะครับดูดแบบนี้เขาเรียกว่า
ดูดเลือดแบบไม่รู้จักประมาณตน
ไม่ได้ดูลิมิตตัวเองเลย
ดูดไปดูดไปดูดจนอ้วน
หงายท้องซะแบบนี้ไม่ไหวนะครับคุณพี่
ยอมใจลุงเขาเลยนั่งอยู่นั่นเมื่อรถติดไฟแดง

ไม่ได้นั่งที่เบาะรถจักรยานยนต์นะครับ
แต่นั่งสาราข้างกำแพงโน่นล่ะครับ
ส่วนรถก็จอดทิ้งไว้แบบนี้แหละครับ
พอไฟจะเริ่มเขียวค่อยวิ่งมาที่รถ
แม่จะชิวไปไหนครับคุณลุง
ว้าวไดโนเสาร์ขับเจ็ดสกี
ใช่แล้วครับตาไม่ฝาดแน่นอน

มีโลดผลตีรังกาหลังสวยงามจริง
คนนะคนไอเดียสร้างสรรค์ใส่ชุดไดโนเสาร์
แล้วมาขับเจ็ดสกีเยี่ยมยอดนะครับคุณพี่
เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ